แล้วแกงส้มอะไรอะจะมาอยู่ใน

พีคตรงหัวปลา คือถ้าแกงส้มหัวปลาเนี่ย ถ้าเป็นผมนะผมก็จะสับให้มันชิ้นเล็กๆหน่อย อ่านะครับแต่ว่าอันนี้แกงทั้งหัวของแท้ อ่า แล้ว หน้าตาปลาเหมือนปลาทะเลน้ำลึก ค่ะ
ที่หน้าตาจะน่ากลัวน่ากลัวดูฟันสิครับ มันสะพรึงตรงฟันนี่แหละนะครับ

คลิปนี้มีคนดูสองล้านกว่าวิวแล้วนะ

ปลาย่าเอาปลาอะไรมาแกงส้มให้กิน

เจ้าของคลิปและชาวเน็ตบอกว่ามันคือปลา

ครับหรือว่าปลากระพงขี้เซานะฮะแต่เขาบอกว่าคนใต้เรียกปลาโม้แตก
นี่คนไปถามว่าใช้ยาสีฟันอะไรฟันขาวจัง
เห็นแล้วอยากจะกินแกงส้มขึ้นมาเลยเช้านี้นะครับ